มีเด็กน้อยคนหนึ่งวัยเพียงแค่หกขวบเท่านั้นค่ะ
เข้าโครงการของซิโก้แล้วก็สามารถเดาะบอลทำลายสถิติของตัวเองได้หลายครั้งเลยค่ะ
หนูน้อยคนนี้นะคะวัยหกขวบค่ะชื่อว่าน้องบอลนะคะ
หรือว่าเด็กชายวัชรินแสนพรมค่ะ
เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งโรงเรียนอนุบาลภูนสวัสดิ์ตำบลหนองกุงอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น
และน้องเขาสามารถเดาะบอลได้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้งโดยใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีค่ะ
ไม่ถึงนาทีนะ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ครั้งนี่คือใน หกสิบ วิน่ะ
ซึ่งในการอบรมผู้ฝึกสอนฟุตบอลขั้นพื้นฐานโครงการซิโก้น้อย
เดินตามรอยเกียรติศักดิ์เสนาเมืองของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่น
เขตที่สี่โรงเรียนน้ำพอมศึกษาค่ะ
หลังจบการอบรมนะคะช่วงพักค่ะก็ให้น้องบอลเนี่ยแหละค่ะมาโชว์ทักษะการเดาะบอล
ท่ามกลางโค้ชผู้ฝึกสอนที่เข้าอบรมกว่า แปดสิบ คน
ซึ่งน้องบอลก็ตั้งใจมากๆแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
สามารถเดาะบอลได้ถึง หกร้อยห้า ครั้ง ท่ามกลางความตกตะลึงของโค้ชที่ดูอยู่นะคะ

น้องเขาเคยเดาะบอลได้มากที่สุด สี่ร้อยห้าสิบ ครั้งค่ะ
แหมหน้าตาตั้งอกตั้งใจนะคะ
โดยผู้ที่เข้าร่วมอบรมก็ยังได้เรียรายเงินค่ะ
เพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องบอลนะคะได้ถึง สี่พัน บาทเศษค่ะ